ก็เห็นน้องกุมารเขาไปเล่นด้วยกัน เขาไปเล่นกับพี่พายรัตนูแล้วก็พายรัตนูทองเล่นอยู่ด้วยกัน ก็แบบว่ามันจะมีเลือดอาบแล้วก็บอกว่าจะเอาของดิบ ลักษณะเป็นยังไง
เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเกิดเรื่องประหลาดมาประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้ว
อย่างแรกคือมีน้ำหยดลงมาจากข้างบน
คือมองขึ้นไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหยดลงมาจากไหน

ใช่ค่ะแต่หยดลงเสื้อของลูกสาว
และหยดลงตามที่นอนของใช้ต่าง
พอก้มไปดูใกล้ลักษณะมันเป็นสีแดงคล้ายเลือด
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเลือดหรือเปล่า

จะมีไฟเกิดขึ้นตามจุดต่างของบ้าน

ไม่เป็นอันทำมาหากินเลยไปไหนไม่ได้เลย

จากการนำเสนอจากทางไทยรัฐทีวี
เขาขอทางไทยรัฐทีวีกลับมาด้วยบอกว่า

ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดือดร้อนมากแล้วเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูความอาถรรพ์นี้

ตำรวจตำรวจ
มาดูดิตำรวจมาดูดิ เออเออถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ นี่นี่หนูถ่ายคลิปไว้

ดับเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้

ชั้นวางของในห้องน้ำเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนจุด

เขาบอกมันแปลกมากแล้วเขาก็กลัวมาก

ไฟจะไหม้บ้านแล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยนะคะ

บ้านหลังหนึ่งค่ะตำบล

อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

นายเรวัตเกรดเผือกอายุสี่สิบหกปี
และนางจันเพ็ญคำศรี

และครอบครัวนี้ก็มีลูกสาวอีกสองคน

ซึ่งคนเล็กก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ประหลาด

ถูกน้ำลักษณะเป็นสีแดง

ของเราไปทำข่าวบอก

ให้มาดูเหตุการณ์นี้ให้หน่อย
ขอมาเราก็จัดไปให้ค่ะ

หมอปลามาตามนัด

หลังเดินตรวจสถานที่โดยรอบแล้ว

ก็ไม่เห็นมีวิญญาณหรือว่ามีสัมภเวษีอะไรเลย

ไม่สามารถจุดไฟแชคได้
หมอปลาว่างั้นอีกฟังเสียงหมอปลาหน่อยค่ะ คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือไฟไหม้แล้วก็เจอเลือด รอยหยดเลือดเนี่ย อันนี้พ่อฟังนะไม่ใช่จากฝีมือเรื่องไสยศาสตร์หรือใครกลั่นแกล้งครอบครัวพ่อนะ มันเกิดขึ้นกับ
ในครอบครัวพ่อเองไอ้หนู
หนูชอบดูพวกรายการผีเหรอ

เห็นผีนั่งเห็นผีอยู่งั้นทั้งนั้น

ที่สุดก็เขาเรียกว่า อ่อนกับโลก เรื่องหยดเลือด
ขออนุญาตนะ อ้าปากให้ลุงหน่อยดูดิ
ผมไม่อยากปักปักปามน้องนะ พี่ ทั้งหมดอะ
มันคือเหตุการณ์ที่ทำขึ้นมาเองหนูว่าอินกับ
ไอ้พวกสัมผัสไอ้พวกมนุษย์เทพเยอะเกิน
เหตุการณ์นี้เบื้องต้นนะ แนะนำว่า ติดกล้องวงจรปิดเลย
ผีกลัวกล้องวงจรปิด เป็นไงหมอปลาบอกผีกลัวกล้องวงจรปิด
อะไม่เชื่อก็ ติดกล้องสักนิดนึงละกัน
จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะส่วนเจ้าของบ้าน
หลังจากที่ฟังหมอปลาแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นหมอปลามาลงพื้นที่จริงก็
สบายใจขึ้นแหละแต่ก็มีความกังวลว่าเดี๋ยวมันจะเกิดไฟไหม้ขึ้นอีกหรือเปล่า
โดยเฉพาะฝั่งคุณจันเพลเนี่ยนะคะแสดงความไม่พอใจที่
อุตส่าห์ไว้ใจหมอปลาแหละอยากให้หมอปลาเข้ามาช่วย
แต่สุดท้ายหมอปลามาบอกว่าไฟที่มันไหม้เป็นฝีมือของมนุษย์
เจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันไม่ใช่จริงหมอปลามันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์

ก็ยังกลัวอยู่อะ กลัวเรื่องอะไรครับ
ก็ยังยังกังวลอยู่เพราะว่ามันยังนั่นอะ
แต่ถ้าหายก็หายก็ดีครับก็ดีใจสุดท้ายแล้ว
เมื่อมีการพิสูจน์กันแล้ว คุณป้าเขาเป็นคนจุดเอง
แล้วก็เรียกให้คนมาดูอืมอันนี้อันนี้ไม่มีทางนั่งกันเต็มเลย
ไม่มีเลย ไม่ได้จุดเลยย่าก็อยู่ใครก็อยู่
นั่งอยู่ด้วยกันหมด เนี่ยเป็นด้วยกันเองเนี่ย
ย่าก็อยู่เลย ไม่รู้ก็ถึงไม่รู้นี่ไงสาเหตุเนี่ย มันลุกขึ้นมาได้ยังไง
ตำรวจก็บอกไม่รู้ มันจะลุกมีใครเดินเข้าออกภายในบ้าน

นอกจากหมอปลาลงพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะนายชัยวัฒน์พันธ์วิทยากูลนายกอบต.
เขาก็ลงพื้นที่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นหนึ่งความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่
แล้วก็เปิดเผยว่าจากการสำรวจทรัพย์สินที่ถูกไฟไหม้แล้วก็ต้องลากไปทิ้งเนี่ย
ประเมินและเบื้องต้นประมาณ สองถึงสามหมื่น บาท
ทั้งนี้หากพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องประหลาดจริง
ไม่รู้สาเหตุของใครไม่รู้สาเหตุว่าใครไปทำไม่ใช่ฝีมือมนุษย์
อบตก็จะมอบเงินช่วยเหลือแต่ถ้าอบตเขาตรวจสอบแล้วว่า
นี่มันเป็นฝีมือมนุษย์เขาจะไม่ให้เงินช่วยเหลือนะคะ